รายวันรายใหม่เนี่ยตอนแรกเนี่ยกราฟมันค่อยแบบนี้ใช่ไหมคะ

ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมกลายเป็นว่าทางรัฐบาลก็เลยออกมาตรการคุมเข้ม
ขอความร่วมมืองดเดินทางข้ามจังหวัด
แต่กาญจนบุรีบอกว่าไม่หวั่นแม้วันมากันมากค่ะ
สะพานมอนจังหวัดกาญจนบุรีช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ไปดูเลยนะคะว่าคนแน่นแค่ไหนนี่แน่นแค่นี้เอง

เยอะมากเยอะมากปกติแล้วเนี่ยเอาจริงนะคือก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้
เหมือนไม่รู้สิหรือว่าก่อนหน้านี้คนมันอัดอั้นตันใจ
ไม่ได้เที่ยวแล้วก็จองกันไปแล้วไงว่าจะไปเที่ยว

อากาศดีมากเพื่อนไปมาสิบสอง สิบสาม
องศา ใช่อากาศดีมากเลยนะคะ สบาย
นี่ค่ะสะพานมอนที่สังขลาบุรีนะคะ

สะพานไม้อุตมานุสรอยู่ที่ชุมชนบ้านวังกะนะคะคุณผู้ชม
เห็นไหมแต่ละคนโอ้โหภาพนี้ยิ่งเห็นชัดเลยอะ

ว่าคนไปเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะ
แล้วแต่ละคนเลือกใส่ชุดพื้นเมือง
ทั้งชุดชาวมอนกะเหลี่ยงพม่าสีสันสดใสแบบนี้นะเห็นไหม
นั่งทานกันโต๊ะติดกันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ก็ไปซื้อของที่ระลึกนะคะไปชิมสินค้า
คนแน่นเหรอผลิตภัณฑ์ต่างนะฮะ
ไปซื้อไปช็อปไปชิมกันนี่เห็นไหมนี่ค่ะ
อืมอย่างที่บอกไปค่ะแม้ว่าตอนนี้เนี่ย

แต่นี่ค่ะการท่องเที่ยวที่กาญจนบุรีโดยเฉพาะสังขละ
ก็ยังคงคึกคักอากาศดีไงอากาศดีด้วยนะคะ

กาญจนบุรีเนี่ยได้รับการประกาศให้เป็นจัง
นำร่องท่องเที่ยวก็คือสีฟ้าใช่ไหมคะเนื่องจาก
ในส่วนของอำเภอสังคลาบุรี
แกนดูหน่อยไหมว่าผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ไปตรวจนะครับปรากฏว่า
ผู้ป่วยมีเพียงสามรายเท่านั้น
ของสังขระบุรีก็ถือว่าไม่เยอะนะคะ
สามรายก็ไม่ใช่สายพันธุมิครอนด้วย
ก็เลยทำให้อำเภอสังขระบุรีของจังหวัดกาญจนบุรี
ตอนนี้ยังบอกว่าเป็นที่ปลอดภัยอยู่นะคะ
แต่ถึงกระนั้นก็ตามแม้ว่าจะปลอดภัย
แต่ใครจะไปการันตีได้ว่าในอนาคต

เพราะฉะนั้นไอ้มาตรการกินร้อนช้อนฉันห่างกันสองเมตร
ยังคงต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะ
ใช่ครับนะฮะเช่นเดียวกันกับ